รายการน้องใหม่แกะกล่องทางไทยรัฐทีวีของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
เราจะยกเอาโรงรับจำนำมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกัน
กับรายการสนุกที่มีชื่อว่าเกมรับจำนำ
รายการนี้นะนอกจากความสนุกแล้วเนี่ย
เรายังขนเงินรางวัลมาแจกพ่อแม่พี่น้องกันแบบเพียบเลยนะคะ
และการันตีความสนุกสนานด้วยพี่เอชายาและพี่เบ้นพรชิตา
เบื้องหลังบรรยากาศจะสนุกสนานสักแค่ไหน
ผู้ชมคะตอนนี้ปั่นมีเรื่องที่เครียดแล้วก็หนักอกหนักใจมากๆเลยนะคะ
เรื่องอกหักรักคุดเหรอคะไม่ใช่ค่ะ
เรื่องเงินในกระเป๋าต่างหากค่ะที่ตอนนี้
เริ่มหัวลงหัวลงหัวลงอยู่ทุกวันแล้วนะคะ
ต้นเดือนมาทีไรก็ต้องจ่ายหนี้จ่ายสิน
และแถมเศรษฐกิจตอนนี้นะคะก็โอ้โหปวดหัว
เขาบอกว่าแถวนี้เนี่ยมีสถานที่ที่หนึ่งนะคะ
ที่เราสามารถพึ่งพาเขาได้นะคะนั่นก็คือโรงรับจำนำนั่นเองนะคะ
แต่เขามาในรูปแบบของเกมนั่นเองค่ะ
เกะกะกองถ่ายวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนั้น
ไปบุกรายการเกมรับจำนำค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ
ก็มาอยู่ในฉากของรายการเกมรับจำนำแล้วล่ะค่ะ
แต่ละอย่างในฉากนั้นนะคะ เหมือนกับโรงรับจำนำจริงๆเลยค่ะ
บอกเลยว่าพึ่งพาได้แน่

นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของโรงรับจำนำคนแรกค่ะ

ตอนนี้ผมกำลังเป็นเจ้าของและเป็นตัวแทนนะครับ
ผมมีหน้าที่ดูสินค้าที่คุณจะมาจำนำนะครับในตอนนี้
เมื่อกี้เราคุยกันในห้องแต่งตัวนะพี่เอยังไม่ได้เปลี่ยนชุดโอ้โหนี่แบบสีสัน

มีครับ นี่มีซ้อด้วย มีซ้อมีเจ๊ดีกว่า
เจ๊
แบบเออ เจ๊เรากำลังสวยๆ

โหชาติที่แล้ว ปี ถ่ายผ่านกระจก
เราเจอกันมาชาติที่แล้วครับ แล้วก็นี่ได้กลับมาเจอกันชาตินี้
ดีใจมากนะ ที่ได้รวมตัวกัน จริงๆเด็กๆไม่อยากให้ออกจากบ้านเลย
เป็นยังไงถ่ายมาให้ดูด้วยเสื้อผ้าใส่อะไร

มันไม่เห็นภาพแม่ถ่ายรูปมาให้ดูเลย

เบนบอกเขาว่าเนี่ยเบนจะต้องหยิบกางเกงตัวนี้มาใส่
กางเกงขาสั้นใช่ไหมกลัวจะโป๊โป๊เหรอชุดทำไมต้องใส่ขาทำไม
ต้องใส่กางเกงขาสั้นมันโป๊ใช่ไหมมันเห็นเหรอแม่ มันเห็นเหรอแม่ รอลุ้นนะคะว่าพี่เอจะพาพวกเรารอดไหม
ซีซั่นนี้เราต้องรอด ซีซั่นนี้ต้องรอดนะ ซีซั่นนี้ต้องรอด ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อย แล้วโอ้ เป็นไงคะสีสันสดใส มากโอ้ เข้ากันมากๆเลยค่ะ เป็นชุดแล้วเป็น ไงคะพร้อมร้องเพลง มาเลยใคร จะให้จำนำอะไรมา มา อาเจ๊ มาเลย
ตอนนี้เราพร้อมแล้วสองคนเราพร้อมเปย์ด้วยนะ ของพี่นะ เมียค่ะ พี่อยากเอาอะไรมาจำนำบ้างคะ ใช่ของพี่ อุ้ย อะไร อะไรไม่เกี่ยวกันเลย พี่เบน ยังไงคะ อ้าวอ้าว เรานี่ อุ้ยอุ้ยตายแล้ว มนุษย์อุ้ยมนุษย์เมียอยู่นี่ด้วยไม่ได้เลยนะอุ้ยมนุษย์เมียไม่ได้เลยนะ คนเนี้ย แล้ว เธออยากจำนำอะไร มาด้วยนะอยู่ข้างในนะ เฮ้ยเออนี่นี่ เขาคิด เขาคิดว่าจะเอาเมียมานี่คิดจะเอา
ของผัวมา ของของนางเนี่ย ตุ๊กตากันดั้มนาฬิกา มาหมดพัดลมพัดลมอะไรได้หมดเลยนะ อ๋อของ ใช่ โอเคค่ะ ติดตามได้อะไรยังไงคะอีกครั้งหนึ่ง ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

วันอาทิตย์นะครับเราจะเปิดรับจำนำนะครับ

ที่นี่มีแต่ได้กับได้บอกเลยยังไงก็ได้เงินกลับบ้านแล้วพูดเลยว่า
ไม่น้อย อยากให้มาจริงๆค่ะ ถ้าอย่างน้อยนะ ถ้าไม่ได้เงิน

เอาไปเกี่ยวกัน